มาดูการระบายสินค้าของไทยได้รับความร่วมมือจากจีนนะคะ
เรื่องนี้เปิดเผยโดยสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมค่ะ
มีการบันทึกความร่วมมือกับเมืองจ้านเจียงมณฑลกวางตุ้งสาธารณรัฐประชาชนจีน
ในการเปิดตลาดให้กับผู้ค้าทางการเกษตรของไทยนะคะ
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานค่ะ
เมืองจ้านเซียงมณฑลกวางตุ้งสาธารณรัฐประชาชนจีน
เป็นเมืองท่าใหม่ที่กำลังพัฒนาให้เป็นเมืองเศรษฐกิจ
โดยการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ทั้งในด้านของการเกษตรและอาหารทะเล

พัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมประเทศไทย
ได้บันทึกความร่วมมือกับเมืองจ้านเจียง
เรื่องการขนส่งสินค้าและแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีน
ซึ่งความร่วมมือแรกที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
ก็คืองานเกษตรแฟร์ที่เมืองจ้านเจียงจะจัดขึ้น
ระหว่างวันที่ สองถึงห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อย
โดยผู้ประกอบการไทยสามารถเข้าร่วมแสดงสินค้าเกี่ยวกับการเกษตรได้ทั้งหมด 泰国的农产品那个生产和加工。
มิเตอร์เฉินคณะกรรมการจัดงานเกษตรแฟร์มองว่า
ประเทศไทยเป็นเมืองเกษตร มีสินค้าที่หลากหลาย
การที่ประเทศไทยไปเปิดสินค้าที่เมืองจ้านเจียง
จะทำให้ประชาชนจีนรู้จักสินค้าไทยมากขึ้น
และเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เกษตรกรของทั้งสองประเทศ
จะได้แลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกัน
อีกหนึ่งงานที่ผู้ประกอบการไทยสามารถเข้าร่วมจำหน่ายสินค้า
รวมทั้งแสดงนวัตกรรมต่างๆได้ คืองาน
ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
แต่สำหรับงานนี้มีความพิเศษตรงที่
ประเทศไทยโดยสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
ร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดงานด้วย
ซึ่งสถานที่ที่ใช้ในการจัดกิจกรรม คือ
สามารถรองรับผู้ประกอบการได้เป็นจำนวนมาก
เนื่องจากรัฐบาลกลางได้กำหนดเป็นนโยบาย
ให้เมืองจ้านเจียงเป็นเมืองหลักในการจัดงานอาเซียน ว่าผู้ประกอบการไทยในครั้งนี้ถ้าเรามามีสองงานที่จะเปิดเนี่ย
เกตเวย์ในการทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านเกษตรพืชประมงของไทยเนี่ยเข้ามาในเขตเนี่ยพวกผลไม้จะเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้ผู้ประกอบการไทยได้ ตลาดนะครับในการดำเนินธุรกิจเพื่อที่ให้ผู้ประกอบการเอานำเข้ามาแล้วประชากรจะได้ผลได้กินข้าวไทยผลไม้ไทยได้มากขึ้น
แล้วก็มีผลดีกับการค้าขายระหว่าง ประเทศไทยกับจีน
สำหรับการขนส่งสินค้าจากประเทศไทยไปยังเมืองจ้านเจียง

เนื่องจากที่จันเจียงมีท่าเรือขนาดใหญ่
ที่รองรับการขนส่งสินค้าทางน้ำ
ที่ทำให้การตรวจสอบสินค้ามีความรวดเร็วมากขึ้น
นอกจากนี้เมืองจ้านเจียงยังเปิดเที่ยวบินใหม่
ที่สามารถบินตรงจากกรุงเทพมหานครไปยังเมืองจ้านเจียงได้เลย
ซึ่งการพัฒนาที่เกิดขึ้นเพื่อต้องการให้เมืองจ้านเจียงกลายเป็นประตูการค้าอาเซียน
และเป็นแหล่งกระจายสินค้าที่สำคัญของประเทศจีนในอนาคต
อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน